ด้านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็เตรียมที่จะฝึกฝนพัฒนาอาชีพให้กับบรรดานักโทษชั้นดี
ที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษ คาดว่าจะเริ่มต้นพร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับ
นายธีรพลขุนเมืองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดเผยว่า
กระทรวงแรงงานมอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือกพรเป็นหน่วยงานหลักฝึกอาชีพตามความต้องการของตลาดแรงงาน
ให้กับผู้ที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษปี สองพันห้า
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
โดยมีนโยบายส่งเสริมการมีงานทำการฝึกทักษะอาชีพให้กับคนทุกกลุ่ม
ตามมาตรการ แปด วาระเร่งด่วนปฏิรูป
โดยกพรจะดำเนินการฝึกอาชีพให้กับผู้ที่จะได้รับการอภัยโทษและนักโทษชั้นดี
เริ่มพร้อมเพรียงกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้
โดยดำเนินการฝึกอย่างน้อยจังหวัดละหนึ่งรุ่น รุ่นละ ยี่สิบ คน รวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คน
สาขาที่ทำการฝึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาขาช่างที่อยู่ในความต้องการของตลาดแรงงาน
ไม่ว่าจะเป็นช่างปูกระเบื้องช่างเชื่อม
ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสการมีงานทำและมีรายได้
รวมทั้งยังเพิ่มโอกาสการเป็นเจ้าของกิจการได้เองอีกด้วยนะครับ
สำหรับการฝึกอาชีพตามกลุ่มเป้าหมายกพรมีการดำเนินการมาโดยตลอด
โดยฝึกไม่น้อยกว่าปีละ สองพัน คน เพื่อเป็นกำลังแรงงานที่มีฝีมือนะครับ
ส่งเสริมการมีงานทำสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจสังคมอย่างยั่งยืนครับ